คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ค่ะคืนวันที่สิบเมษายนสักประมาณทุ่มห้าสิบนาที
ตำรวจสนบังซื้อได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายปาระเบิดปิงปองสองลูก
ใส่ประตูรอหนึ่งรอหนึ่งก็คือกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์
ริมถนนวิภาวดีรังสิตนี่ค่ะกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ประเด็นคือเป็นเขตทหารเป็นเขตพระราชฐานในนั้นมีอะไรมีบ้านนายก
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีอยู่ในนั้น
หน้าบ้านลุงตู่เลยอย่างเงี้เหรอ ถนนหน้าบ้านลุงตู่ ใช่
ถนนด้านหน้าเลยพี่อุ๋ยระเบิดปิงปองสองลูกอะ
นี่ค่ะแต่มันไปลงเข้าที่สนามย่าตรงกันข้ามกองรักษาการ
ไม่ได้มีใครได้รับบัตรเจ็บนะคะ ทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบวันนี้ ครับ
แต่ด้วยความที่ด้านในเป็นเขตพื้นที่ทหารเป็นเขตพระราชฐานเราเข้าไปไม่ได้ค่ะ
แต่เราได้ภาพนี้มา อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ค่ะสามคันนะคันที่หนึ่งผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ
เดี๋ยวดูคันที่สองมากันสามคนผู้ชายล้วน นี่ แล้วคันที่สามเป็นผู้ชายสองคน นี่คันนี้นะ
คาดว่าทั้งสามคันนี้ร่วมกันก่อเหตุแต่คันที่สองจะมีไฟแป๊บออกมา
คาดว่ารถจักรยานยนต์คันที่สองนี่แหละที่เป็นมือปลา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกทีคันที่หนึ่งไป คาดว่ามาด้วยกันนั่นแหละ
เดี๋ยวดูคันที่สองนะคะแล้วสังเกตดีมันจะมีจังหวะไฟวาบขึ้นมา
คันที่สามอยู่ด้านในตรงนู้นนะนี่ตรงนี้แหละ นี่นะคะ ตรงช่วงเวลาตรงนี้แหละ
ลองปล่อยภาพไปหน่อยจะมีแว๊บ ไหม จะเห็น ไฟอยู่แวบนึงอะนิดนึง
นี่ อ่านี่ปลาเข้าไปแล้ว นี่ค่ะใช่ค่ะก็เลยเชื่อว่านี่แหละ สามคันนี้แหละ
ร่วมกันก่อเหตุรวมแล้วก็คือเจ็ดคนเพราะว่ารถจักรยานยนต์คันแรกเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
มากับสองเนาะ คันที่สองเป็นผู้ชายสาม คันที่สามเป็นผู้ชายสอง นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูภาพจากกล้องตัวที่สองกลุ่มผู้ก่อเหตุก่อเหตุเสร็จ ขี่หนี ครับ
ก็หนีไปตามถนนวิภาวดีรังสิตขาออกเนี่ยค่ะก็ขี่หนีกันไปแบบนี้นะคะ
คนรถจักรยานยนต์สามคันล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ตำรวจสอนอท่าเรือไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยว่าเชื่อมโยงกับคดีปาระเบิดปิงปอง
ใส่ประตูค่ายทหารรหนึ่งรอ นายธนายุทธณอยุธยาหรือบุ๊กอีเลฟเว่นฟิงเกอร์
อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักร้องแนวแรปเปอร์ชื่อดังและเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยนะคะ
นางสาวปฏิมาฝากทองเป็นแฟนสาวอายุยี่สิบในเอนามสมมุติอายุเพิ่งสิบห้า
เป็นสามคนที่ร่วมก่อเหตุ คาดว่าเป็นแบบนั้นแต่เขาปฏิเสธนะแต่ฟังก่อนนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันเยอะครับเพราะไปจับแล้วเนี่ยเขาตรวจค้นในบ้าน
บ้านอยู่ที่ชุมชนร่มกล้าวแถวคลองเตยสิ่งที่เจอคือสิ่งเหล่านี้
ประทัดลูกบอลร้อยหกสิบสี่ลูกแล้วมีประทัดเป็นเหมือนไข่อะ ไข่กล้อง
อีกแปดลูกพลุควันระเบิดควันรวมยี่สิบสามลูกมีสิ่งเหล่านี้เก็บไว้ในบ้านพักเพื่ออะไร
นี่นะคะ รายงานข่าวบอกแบบนี้ค่ะคือก่อนตำรวจจะจับนายธนายุทธนะคะ อ่า
สายตรวจสอนอท่าเรือได้รับแจ้งว่ามันมีเสียงดังคล้ายระเบิดมีคนเจ็บด้วย
ในชุมชนร่มกล้าวแถวแถวคลองเตยพอไปตรวจสอบนายธนายุทธ์มีแผล
เป็นสะเก็ดระเบิดที่เท้าขวาพาไปปฐมพยาบาลแล้วก็พาไปสอบปากคำที่โรงพัก
สุดท้ายเขารับสารภาพว่าช่วงเย็นเมื่อวานไปร่วมชุมนุมทางการเมืองที่อนุสวรีประชาธิปไตย
อืม ครับเขาปฏิเสธนะคะ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าแหมก็ยังไม่ค่อยน่าเชื่อนะกับสิ่งที่เขาปฏิเสธมา เพราะว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในบ้านพักอะมันหลายอย่างมาก อืม
ดังนั้นเบื้องต้นแจ้งข้อหานี้เอาไว้ก่อนข้อหามีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายนะคะ แล้วจะมีการดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะคะ ครับ
ดังนั้นตอนนี้ควบคุมตัวได้สามคนแต่เขาปฏิเสธนะคะ
ครับแต่ทีมข่าวของเรารายงานว่าเหมือนกับว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุอะคงจะโกรธแค้นที่เพื่อนของเขาที่ไปร่วมชุมนุมเมื่อวานอะพี่อุ๋ย
แล้วระหว่างจะกลับอะถูกจับถูกตำรวจจับเพราะว่ามีการพกพาอาวุธ ก็อาจจะโมโหที่เพื่อนเขาไปชุมนุมแล้วโดนจับครับ อืม
หลังจากนั้นก็เลยมาปลาระเบิดปิงปองใส่รั้วที่พักของนายก
แต่คนที่ถูกคุมตัวได้วันนี้เขายืนยันว่าเขาไปชุมนุมแต่เขาไม่ได้ป๊า
ใช่เขาปฏิเสธเรื่องของการปาระเบิดปิงปอง
ก็ต่อสู้คดีกันต่อไปนะฮะ